หัวข้อรายการวันนี้เราใช้ลุ้นตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่นะคะ
จริงเราก็อยากจะตั้งคล้ายกับตอนคุณธนทรมาก่อนของตัวเอง
ว่าบอกลาอนาคตใหม่เหมือนกันเดี๋ยวแฟนคลับจะว่าอีก
คราวที่แล้วคุณธนทรก็แทงบอกว่าตัวเองไม่น่าจะไม่น่าจะโดน
ครั้งนี้ก็จะตอบดิฉันเหมือนวันนั้นไหมคะว่า
จะเป็นคุณกับเรา เหตุผลง่ายๆ เพราะว่าเราเชื่อว่าน้ำหนัก
ของผู้ร้องหนักไม่พอ นะครับเป็นนอกจากหนักไม่พอแล้ว
ยังผิดกระบวนการผิดขั้นตอนอีก ดังนั้นถ้าความไม่ยุติ
จะมีอยู่จริงในประเทศนี้นะครับก็น่าจะพิจารณาออกมา เป็นคำวินิจฉัยที่มีคุณกับเรา
คุณผู้ชมค่ะคือในส่วนของผู้ร้องเนี่ยนะคะคือคุณณัฐพรเนี่ยนะคะคือสิ่งที่บรรยายไว้แน่นอนทางฝ่ายกฎหมาย
แม้กระทั่งสมาชิกพักโดยเฉพาะคุณธนทรต้องอ่านหมดแล้วนะคะที่ยื่นเข้าไปสองวันเนี่ย
มีการพูดถึงบุคคลหลักของพักแล้วก็พฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นในอดีตนะคะ
หรือว่านับตั้งแต่ก่อตั้งพักระหว่างหาเสียงเลือกตั้งให้สัมภาษณ์สื่อนะคะในทุกรูปแบบ
คือเอาจริงแล้วข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ทางคนหลักของพักเคยอธิบายผ่านสื่อ
เคยหมดแล้วเรียนเข้าใจถูกนะคะไม่มีประเด็นไหนที่ใหม่กว่าที่เคยอธิบาย
จริงเรื่องนี้เราอธิบายไปหลายครั้งในหลายวาระในหลายโอกาสมากนะครับ
ในเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในคำร้องนะครับ ในเนื้อหาต่าง ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจอมขวัญหรือพี่น้องประชาชนต้องการให้พวกเราอธิบายอีก
พวกเราก็พร้อมที่จะอธิบาย นะครับ ค่ะ คอแหบคอแห้งกันไปข้างหนึ่งนะคะ
ในการอธิบายเรื่องนี้แต่ว่าเอาอย่างนี้เราต้องพูดแบบคนที่ก็ยังไม่เชื่อพรรคอนาคตใหม่
เป็นหลักก่อนเพราะว่าผู้ร้องเนี่ยบรรยายก็ละเอียดนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปดูวาระต่างผ่านสื่อต่างแล้วก็วิเคราะห์ออกมา
คือจริงแล้วลักษณะของการมองความเชื่อหรือว่าสิ่งที่เคยพูด
เคยร่วมกระทำเอาไว้ของแต่ละคนของพักอนาคตใหม่เนี่ย
สุดท้ายมันขมวดมาตรงที่เรียนใช้คำแบบที่เราเคยได้เห็นกันในข่าว
เฉพาะในออนไลน์วิจารณ์ด้วยคำลักษณะแบบนี้เยอะนะคะ
คือล้มสถาบันนะคะซึ่งข้อกล่าวหาที่ว่านี้เนี่ยเอามาข้อกฎหมายก่อน
คือข้อกล่าวหาทั้งหมดในสองวันที่ยื่นเข้าไปที่สารรัฐมนูลเนี่ยนะคะ
มันมาอยู่ที่ข้อกฎหมายว่ามาตราสี่สิบ
ซึ่งเอาอย่างนี้นะคะ ก็คุยกันในวงการบอกว่าของวันพรุ่งนี้อาจจะรอด
แต่จะไม่รอดเดือนหน้าก็คือเรื่องเงินกู้เอาวันพรุ่งนี้ก่อน
ข้อกฎหมายค่ะอาจารย์ปิยบุตรหรือว่าทีมกฎหมายได้บอกไหมว่า
พรุ่งนี้น่าจะจบที่แค่ว่าคุณนัทพรมีสิทธิ์ยื่นหรือไม่มีสิทธิ์ยื่น
หรือว่าอาจจะจบแค่ว่าอ้าวมีสิทธิ์ยื่นก็ได้
แต่ถ้าผิดจริงก็คงให้แค่สั่งให้เลิกการกระทำ
ไม่ได้ไปถึงยุบพักไม่ได้ไปถึงตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพัก

แล้วบอกว่าชุมนุมเพื่อให้เกิดการทำรัฐประหาร

เรา รัฐธรรมนูลไม่อนุญาตให้

ทีนี้ คำถามก็คือว่า

แต่พรรคอนาคตใหม่เป็นนิติบุคคล

สิ่งที่ ยกอ้างมา

ให้เลิกการกระทำดังกล่าว

ซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้ด้วยเนี่ยเขียนหนังสือ
ก็ในสำนวนก็อ้างถึงหนังสือที่อาจารย์ปิยบุตรเขียนไว้หลายเล่มหลายตอน
ยกเลิกการกระทำดังกล่าวหมายความว่ายังไงครับ
ให้เอาหนังสือของอาจารย์ปิยบุตรไปเผาเหรอครับ ถ้าการกระทำนั้นผิด อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคเลยพรรคเป็นนิติบุคคล
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนอกจากนี้แล้ว
มาตรา สี่สิบเก้า ไม่มีตรงไหนถ้อยคำไหนในมาตรา สี่สิบเก้า บอกว่าไปถึงขั้นยุบพรรคนะครับ
มาตรา สี่สิบเก้า บอกแค่ว่า ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว
ไม่มีตรงไหนพูดถึงยุบพรรค ดังนั้นในคดีนี้นอกจากจะเป็นเรื่องเนื้อหาแล้ว
ยังเป็นเรื่องช่องทางที่ผิดความพยายามที่ผิดที่เห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะยุบพรรคอนาคตใหม่
เพราะอะไรครับ เพราะในคำร้องของคุณณัฐพรเนี่ยนะครับสำนวนแรกกับคำร้องที่แถลงปิดคดี
มีการงอกขึ้นมานะครับมีการงอกขึ้นมาของการของการใช้มาตรา เก้าสิบ
ซึ่งมาตราเก้าสิบสองเนี่ย มันบอกว่าถ้าใคร นะครับมีการกระทำที่
ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
สำนวนแรกไม่มีเรื่องนี้ นะครับไม่มีมาตรานี้มีแต่มาตราเมื่อสักครู่นะครับ
เห็นไหมครับ เพราะรู้แล้วว่ามาตรา สี่สิบเก้า มันนำมาซึ่งการล้มพรรคไม่ได้

ดังนั้นเพื่อให้ยุบพรรคได้จึงต้องไปเพิ่มมาตรา นะครับ
เพิ่มคำร้องนะครับโดยที่ฝั่งเราไม่มีโอกาสแก้ตัวเลย
เพิ่มคำร้องจากสำนวนแรกจนถึงสำนวนที่สอง
คำถามก็คือไอ้มาตรา เก้าสิบสอง ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ย
เพื่อที่จะยุบพรรคเราให้ได้เนี่ย มันอ่านอย่างนี้นะครับ

เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า
พรรคการเมืองใดกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปนี้
ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น
เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเปล่าครับ
คือถ้าสมมุติมีคำวินิจฉัยออกมาต้องอธิบายด้วยข้อนี้
ดังนั้นเนี่ยมันชัดมาตรา สี่สิบเก้า ที่คุณณัฐพรฟ้องครั้งแรก
ไปฟ้องสู่บุคคลถูกต้องผ่านช่องทางนี้ได้
แต่มาตรา สี่สิบเก้า ไม่มีตรงไหนเขียนว่ายุบพรรค
พอมาถึง คำร้องปิดคดีคำแถลงปิดคดีของคุณณัฐพร
จึงเพิ่มมาตรา เก้าสิบสอง มาด้วย เพราะมาตรา เก้าสิบสอง มันนำไปสู่การยุบพรรคได้
แต่บุคคลธรรมดาไม่สามารถใช้มาตรา เก้าสิบสอง ได้

เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐานอันควร
มาตรา เก้าสิบสอง ของพรบพรรคการเมืองเขียนไว้อย่างนี้

คุณจะใช้กลไกตรงไหนยุบพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ในเมื่อช่องทางผิดอ่านยังไงก็ผิดเนี่ย

นั่นคือเหตุผลที่พวกเราเชื่อมั่น
ว่าจะไม่มีการ ยุบพรรคในวันพรุ่งนี้
ถ้าความยุติธรรมมีอยู่จริงในประเทศนี้
ถ้าต่อประโยคนี้นี่คือคนก็จะมองเป็นภาพการเมืองนะคะ
คือคุณธนทรเองขออภัยเรียนขอบวกเรื่องนี้เข้าไป
คุณจะไปโต้แย้งกันในคดีอย่างไรก็แล้วแต่
คือไอ้ภาพนี้มันไม่ได้พูดถึงกรอบปกติแล้ว
คือเหมือนกับคุณธนทรก็พยายามเล้าและสร้างบรรยากาศ
เพื่อให้เกิดเพื่อให้เกิดการส่งเสียงทางการเมือง
คนก็มองว่าอนาคตใหม่ถูกตัดสิน
ถูกกันแกล้งทางการเมืองหรือไม่
ทีนี้ถ้าคุณธนทรบอกประโยคเมื่อสักครู่นี้
เอางี้ก่อนก่อนไปคุยเนื้อหาต่อขอมาอันนี้ก่อน
คือจริงนะตอนนี้คุณธนทรคิดว่าเรากำลังพูดเรื่องกฎหมายหรือเรากำลังพูดเรื่องการเมือง

ผมคิดว่าคำร้องนี้ มี มูลเหตุจูงใจทางการเมือง
มากกว่าจะเป็นเรื่องของการพิจารณาคดีอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
อย่างที่ผมบอกชัดๆว่า ถ้า ดูมาตรา เก้าสิบสอง มันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของบุคคลธรรมดา
เขียนชัดๆอ่านให้ฟังอีกรอบก็ได้มาตรา เก้าสิบสอ
เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปนี้ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคการเมืองนั้น
ไม่ได้บอกว่าบุคคลนะครับเขาเขียนชัดว่าคณะกรรมการ
เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐาน นะครับ
ถ้าเราผิดก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วช่องทางที่มามันไม่ถูกต้อง
ศาลพิจารณาคดีนำไปสู่การยุบพรรคได้อย่างไรครับ อื

ถ้าอย่างนั้นก็ให้คณะ หมายถึงว่าไปตั้งเรื่องใหม่ใช่ไหม
คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ต้องตั้งเรื่องใหม่มา และคราวนี้ก็ว่ากัน
ทีนี้ในส่วนเนื้อหาเนี่ยกลับมาส่วนเนื้อส่วนเนื้อหา

ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่านี่แหละคือการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ปฏิกษัตริย์นิยม
นี่คือการกระทำที่ล้มล้างระบอบ
การปกครองอันมีแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
แต่เป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ และเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตย อืม
ประเทศต่างๆเหล่านี้เป็นประชาธิปไตยและมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ไม่เห็นไม่ได้นำมาสู่การล้มล้างการปกครองเลย
ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็ชัดว่าเป็นคำร้องที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับอืม
ที่คุณธนทรคุยกับดิฉันช่วงแรกนะคะคุณผู้ชมคือเอาเอาเรื่องที่เป็นด่านแรกก่อน
คือด่านแรกมันจะมีสองมาตราที่เป็นตัวร้องให้มีการวินิจฉัยพรรคแล้วก็อีกสามคนของพรรคนะคะ
ในส่วนของข้อกฎหมายที่คุณธนทรสรุปเนี่ยบอกว่าคือมันมีมาตราหนึ่งที่เป็นมาตราเปิดเนี่ย
คือสามารถที่จะวินิจฉัยได้เพียงแต่ว่ามันไม่ถึงยุบพัก
สมมุติถ้าผิดไม่ถึงยุบพักตัวคุณธนพรผู้ร้องเนี่ยนะคะส่งได้เองใช่
แต่สุดท้ายแล้วไม่ถึงยุบพักทีนี้ที่บอกว่ามันมีมางอกนะคือมันมีอีกมาตราหนึ่งนะคะ
ที่เพิ่มเข้าไปคืออันนี้ถึงถ้าผิดนะคะคือถึงยุบพักได้เพียงแต่ว่าต้นทาง
คุณธนทรอธิบายว่าคุณธนพรยื่นเองไม่ได้เพราะเขากำหนดไว้ว่าจะเป็นใครบ้างที่ยื่นได้
อันนี้ข้อหนึ่งด่านแรก ทีนี้เขาก็เลยวิเคราะห์กันว่าถ้าดูจากเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะ ที่นักข่าวรอทำข่าวก็จะรู้ว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องตามข่าวกันบ้าง
มีการพูดถึง มาตราที่ คือถ้าสั่งแล้วเนี่ยนะคะยังไงไม่ถึงยุบพรรคเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเขาก็เลยคาดกันว่าพรุ่งนี้ไม่น่ามีอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับพรรคอนาคตใหม่ถ้า
ถ้าดูจากข้อกฎหมายดิฉันสรุปถูกไหมพักก็เลยชิวพรุ่งนี้
ครับเราก็ อย่างที่เรียนตอนแรกนะครับเราก็ยังเชื่อมั่นนะครับเราก็มั่นใจนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะไม่มีการยุบพรรค ค่ะ
แต่คราวที่แล้วคุณธนาธรก็ชิลแบบนี้ค่ะ คุณก็ชิลของคุณอย่างนี้ตั้งแต่คราวที่แล้ว แล้วคุณ ก็ไปค่ะครับครับ เนื่อง เนื่องจากครับ
คือเนื่องจากปากกาไม่ได้อยู่ในมือเรานะครับ นะครับเราไม่มี เราไม่มีอำนาจ นอกจาก นอกจาก พรรคที่เรามี ค่ะ อืม
นอกจากจำนวนสสที่เรามีนอกจากพลังความคิดสร้างสรรค์ของพวกเรา
เราไม่ได้มีอำนาจนะครับในการกำหนด ความเป็นไปความคิดความอ่านของ ศาลรัฐธรรมนูญได้
ดังนั้นผลไม่ว่าจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ก็คงต้องติดตามดูกัน
คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือแค่ด่านแรกนะคะคือการที่มองว่าเอ๊ะตกลงมันจะเข้าข้อไหนกันแน่
คือเข้าข้อที่ร้องได้แต่ไม่ถึงยุบพักหรือเข้าข้อที่ถึงยุบพักแต่จริงร้องไม่ได้
ซึ่งอันนี้ถ้ามีคำวินิจฉัยออกมาในวันพรุ่งนี้นะคะคือเราก็คาดว่าสารต้องอธิบายนั่นแหละ
เพราะสารรู้ค่ะว่าจริงแล้วมันมีเป้าประเด็นไหนบ้างในทางกฎหมาย
คืออย่างที่ฉันก็จะเรียนมาน้อยมากไม่ได้เรียนมาก็นึกไม่ออก
แต่คนที่พูดกันพูดถึงประเด็นนี้เป็นด่านแรก
ครับ คืออย่างนี้คือ เราต้องเข้าใจนะครับ มีเพิ่มอะ
ว่าเขาบอกว่าถ้าศาลเห็นว่ามีผู้ใดกระทำการตามนั้น อืม
ให้วินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว
นึกออกไหมครับ ถ้าบอกว่าในคำร้องเนี่ยบอกอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่าง ค่ะ
อย่างเช่น ผมเคยไปสนับสนุน นิตยสารฟ้าเดียวกัน อืม
ถ้าการสนับสนุนนิตยสารฟ้าเดียวกันเป็นการล้มล้างระบอบ
ฉัยตามนี้ก็ต้องสั่งให้ผมหยุดการสนับสนุนนิตยสารฟ้าเดียวกัน
นึกออกไหมครับเขาบอกให้สั่งการให้เลิกกระทำดังกล่าว ค่ะ

อันนี้คุณธนทรคิดไงคะคุณผู้ชม ครับผม
สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกคืออำนาจวินิจฉัยไม่ได้อยู่ที่คุณธนทร
และปากกาก็อย่างที่ทางพักพูดก็ไม่ได้อยู่ที่พักอนาคตใหม่เช่นเดียวกัน
ทีนี้ยังไม่เข้าเนื้อหาอันนี้ที่คุณธนทรยกออกมาสักสองประเด็นที่ว่านี้อยู่ในเนื้อหานะคะ
ที่ผู้ร้องเขียนค่อนข้างละเอียด
แต่ถ้าใครได้อ่านคำร้องเนี่ยอาจจะบอกได้เลยนะคะ
หรือยังไม่ได้อ่านก็แล้วแต่คือเนื้อหาที่เป็นเป้าไม่ว่าจะเป็นที่ตัวคุณธนทรนะคะ
อาจารย์ปียบุตรหรือแม้กระทั่งโฆษกพรรคคุณคุณช่อก็แล้วแต่เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราเห็นในข่าวอยู่แล้ว
แต่เนื้อหาทั้งหลายทั้งปวงเมื่อถูกขมวดเข้ามาอยู่ในคำร้องที่ว่า
แล้วไม่รู้ค่ะพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ